ก็ร้องสิเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีอยู่กับเราสดตรงนี้ตลอดข่าว
นี้กลับมาในเบรกนี้คือเบรกของการตลอดกิน
ใช่แล้ว คุณผู้ชมมาเลยเช้าแบบนี้มีอะไรกินบ้างครับโอ้โห ตลอดกินกันทั่วทิศ
ติดตามช่วงนี้ไม่มีผิดหวังเพราะว่าอย่างแรกที่จะพาไป
ใครที่เช้ามาอ๋อมันมัน อ่อนแรง มันหมดแรง สโลสเลเดินไม่ค่อยจะตรง เป็นไงเป็นไง หมดแรง ไม่ค่อยมีแรง
นี่พาไปทานก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ที่จังหวัดนครสวรรค์มันเพิ่มแรงดีจังเลย
เอาไปติดตามกันหน่อยร้านนี้นะครับชื่อว่าร้านสิริโภชนา
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ชาวบ้านเขารู้จักกันดีว่าก๋วยเตี๋ยวลุงหริอยู่ตรงนี้แหละนี่เห็นไหมพื้นที่ตรงนี้ดิ
ผ่านไปผ่านมานี่รู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่ แถวถนนโกศรีบริเวณสี่แยก ค่ะ
ปรายศนีย์นครสวรรค์เปิดขายช่วงเวลาหกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มของทุกวัน
เอาวันนี้อยากไปทานก็รอหน่อยช่วงเย็นย่ำนะครับ สิริโภชนา
ถูกต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรไปดูกันเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูหมักหมูตุ๋น
จะสั่งหมูหมักก็ได้หมูตุ๋นก็ได้หรือว่าจะเอาสองอย่างมารวมกันเลยก็ได้
มีตับสดให้ด้วยใครชอบกินตับตับตับตับตับไปร้านนี้ไม่ผิดหวัง อร่อยทั้งนั้น
นี่คือเมนูหมูตุ๋นเขาบอกว่าขายหมดเร็วกว่าอย่างอื่นเลยนะ
ถูกต้องครับนายสุมิตรสังทองอายุหกสิบห้าปีเจ้าของร้านเป็นรุ่นลูกแล้ว
บอกว่าเปิดขายมามากกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว แล้วที่สำคัญสูตรเด็ดเคล็ดลับของเขานะครับ
ใส่เครื่องตุ๋นยาจีนลง ไปมี มากมายทั้งมักเจมีคังจ่ำมีสวมมีตัง กุยมี อ๋ อ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนแรกก็จะรู้อยู่แล้ว พอทำเสียงยังไม่รู้เลย
คือคุณผู้ชมบอกว่าเสียงคุณชนะเหมือนภาคหนังจีนเดี๋ยวขอเป็นแบบภาคหนังจีนแทนได้ไหม
เอาใหม่เอาใหม่คุณผู้ชมครับต้องไปร้านนี้โอ้โหมันอร่อยจริง
มีทั้งมักจี้ คังเซียม แล้วก็มีโสมด้วยโอ้ยเจ็บคอพอแล้ว อะไรอีกคะ โอ้ว้าว
ไปกินโสม เอาล่ะคุณผู้ชมครับร้านนี้เขาอย่างที่บอกน้ำซุปมันเข้มข้นจริง
แล้วก็เป็นเครื่องตุ๋นยาจีนมีเยอะมันดีต่อสุขภาพ
แล้วมันมีพลังครับคุณผู้ชมครับแล้วก็พอทานไปแล้วนะหมูเนี่ย
ที่เขาหมักมาหมูนุ่มหมูนิ่มของเขาเนี่ยอร่อยจริงโอ้โหเคี้ยวเข้าไป
ละลายในปากเลย เวอร์ไปหรือเปล่า อยากเอาร้านนี้มาอยู่ในรายการบ้าง
ดูเครื่องแน่นมาก ไปลองฟังเสียงเจ้าของร้านเขาเมาส์หน่อยว่า
ของเขาดีขนาดไหนครับ สูตรเด็ดของเราก็คือหมูหมัก นิ่ม อร่อย
รสชาติดีแล้วก็หมูตุ๋นนี่เป็นเจ้าแรกของนครสวรรค์
ใช้เครื่องยาจีน ไม่ได้ใช้เครื่องพะโล้แบบคนอื่นเขานะ
ใช้หมูตุ๋นแค่หมูตุ๋นเนี่ย เราจะต้มน้ำจน เคี่ยวน้ำตัวยงตัวยาจนกระทั่งนั่น
แล้วก็เราเป็นชั่วโมง
แล้วเราต้องใส่หมูลงไปแล้วก็ปรุงเครื่อง เป็นไงล่ะ
วิธีการทำพอฟังมาแบบนี้เชื่อเลยว่าพิถีพิถันมาก
ที่นี่แล้วตักมา น่ากินน่าทานจริงๆนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ร้านนี้คนไปทานกันเยอะรู้จักกันเป็นอย่างดีที่จังหวัดนครสวรรค์
ใครยังนึกไม่ออกว่าอยู่ตรงไหนเอาบอกอีกที
อยู่บนถนนโกศีบริเวณสี่แยกปรายศนีย์นครสวรรค์
เปิดขายช่วงเวลาหกโมงเย็นไปจนถึงสี่ทุ่มของทุกวัน
แล้วที่สำคัญไปร้านนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่า

อืมเนี่ยยกสดซวบ
สุดท้ายนอกจากทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกลายเป็นลาดหน้าแทน

นี่นะคะทานควบคู่กันไปกับเส้นกับเครื่องเขา
ได้เครื่องสมุนไพรยาจินกันอย่างเต็มที่นะคะ